ในช่วงนี้มาคุยกันเรื่องประเด็นของดราม่าจอดรถขวางกันหน่อย
เพราะว่าเราก็ถามไปตั้งแต่ต้นรายการให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามา
ใช่ครับช่วงนี้ให้คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ
ว่าถ้าคุณผู้ชมไปเจอคนจอดรถขวางแล้วหาเขาไม่เจอสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนี่ย

ครึ่ง ครึ่งหรือสองเดี๋ยวต้องต้องฟังคำนี้ให้ดี เพราะว่ามันมีผลกับข่าวของเราด้วย
แล้วคุณผู้ชมจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อให้ตัวคุณเองออกไปได้
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังข่าวนี้กันเลยนะคะคุณผู้ชม
จากกรณีที่ในโลกโซเชียลเขาก็มีการแชร์เรื่องนี้กัน
กรณีเนี่ยค่ะจดหมายนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เขียนว่าทำไมจอดรถได้เลวจุดยามขนาดนี้คะ
ที่บ้านไม่มีผู้ใหญ่อบรมสั่งสอนหรือไง
ชรินทร์แสงทองเนี่ยนำเรื่องนี้มาโพสต์ค่ะ แล้วเหมือนกับเธอก็ตัดพ้อว่าแบบทำไมอะรถแฟนเธอแค่ไปจอดขวางรถของครอบครัวดารา
แล้วก็เข้าเกียร์พีทำไมถึงโดนขนาดนี้เลยหรือ
เธอก็โพสต์เล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ
คุณชรินทรก็เล่าว่าแฟนของคุณชรินทรชื่อคุณวิทย์นะ
เขาไปจอดรถที่หาดบางแสน
ก็จอดมันเหมือนกับว่าช่องจอดมันก็ไม่มี
ทีนี้ก็ลงไปซื้อของกินสัก สามสิบ นาทีเนี่ยกลับมา
ปรากฏว่ารถของเธอไปจอดขวางรถดารา
ครอบครัวดาราเขาก็ออกไม่ได้

บอกว่าขอโทษไปแล้วนะแล้วรถดาราออกไปได้แล้วนะ
เธอก็เอารถของเธอเข้าในซองจอด
แต่พอกลับมาอีกทีนึงเห็นจดหมายน้อย
เห็นเขียนด่าค่ะอยู่ที่กระจก

ทีนี้เธอโพสต์เธอก็บอกว่า
เนี่ยที่ครอบครัวดาราเนี่ยออกไม่ได้เนี่ยเข้าใจ
ว่าทางเราเองทำผิด
แต่พฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นมันไม่ควรจะทำแบบนี้ไหม
ไม่ควรจะเขียนด่าถึงพ่อแม่ขนาดนี้ไหม
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าผิดขนาดนั้นเลยหรือคะ
คุณเชื่อไหมว่าประโยคนี้แหละมันทำให้คนในเน็ตตีกลับไปที่ครอบครัวนี้นะ
ประมาณว่าแบบอ้าว ก็คุณผิดอะ
แล้วทำไมยังใช้คำว่าผิดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นอกจากนี้ค่ะทางด้านผู้โพสต์เนี่ยเขาก็แนบรูปของผู้หญิงเสื้อดำ
ก็คือคนที่เห็นว่าคนที่เขียนบนหลังคารถเนี่ยคือดาราชื่อดัง
เขาเขาใช้ตัวย่อนวต ก็คนก็ไปโยงก็นาวินต้า

ส่วนรูปรถสีขาวก็คือรถของดาราผู้ชายคนนั้นที่มากับครอบครัว
ทีนี้ค่ะพอโพสต์นี้มันแชร์ไปนะคนก็ไปเปิดวาร์ป
แล้วก็ตามไปดูว่าเอ๊ะนวตนาวินต้าใช่ไหม
แล้วทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปตอบพร้อมกับโพสต์ภาพของนาวินต้า
ก็คือนายนาวินเยาวพลกุล แนบข้อความด้วยว่าหน้าหล่อคนรวยคนนี้แหละ
ที่เอามือโสโครกมาเขียนรถผม พรุ่งนี้จะไปล้างอัดฉีดหน่อยครับ
คนโพสต์ก็ไม่ใช่ใครหรอกฮะคุณวิทย์นี่แหละนะฮะทีนี้
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังผู้ชายนะฮะเจ้าของคำตอบที่ชื่อว่าวิทย์นี่แหละ
แล้วเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดตอนหกโมงเย็น
ของวันเสาร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาเนี่ยเป็นคนขับรถไปจอดริมหาดบางแสนแล้วก็จอดแปะเอาไว้หลังรถสีขาวของดาราครอบครัวนี่แหละ
เพราะเพิ่งจะออกมาสิบวันก็ยังไม่ชำนาญยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
เขาบอกว่าคือเขาไม่ชำนาญแต่เขาไปเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้หรือสามสิบนาทีเท่านั้นนะฮะ
ระหว่างนั้นแฟนก็เดินไปเอาของที่รถแล้วเห็นรอยขีดเขียนคำด่าเต็มรถไปหมดเลย
พร้อมกับมีซองจดหมายเขียนข้อความด่าเอาไว้ตามที่คุณผู้ชมเห็นก็เลยสอบถามไปคนที่เห็นว่า
รู้ไหมว่าใครเอามาวางจนทราบว่าอ่าเนี่ยนวตนี่แหละเป็นคนเอามาวางเอาไว้นะฮะ
ซึ่งเมื่อดาราชายคนนั้นมาถึงเขาเองนะมีการยกมือไห้ขอโทษกัน
แต่ที่ติดใจก็คือเรื่องเขาบอกว่าเรื่องแค่นี้ไม่น่าด่ากันถึงบุพการี
ยอมรับว่าผิดเพราะงงกับระบบรถที่ซื้อมาใหม่แต่คนเป็นดาราไม่น่าหยาบคายแบบนั้น
พูดแบบนี้นี่แหละมันทำให้คนในโซเชียลโอ้โหกระแสตีกลับไปที่ครอบครัวนี้เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นดาราหรือคนทั่วไปคุณทำผิดนิ่งดีกว่า ค่ะ
ยาวเลยค่ะคุณผู้ชม เขียนว่าแย่กว่าการทำผิดคือการทำผิดไม่สำนึก ดีนะว่าถ่ายวิดีโอไว้ทั้งหมด การที่ด่าว่าคนอื่นเข้าข่ายหมิ่นประมาททำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง รู้ไหมเนี่ยว่าผิดกฎหมายที่สำคัญในเหตุการณ์ก็มีตำรวจมีคนอีกมากมายเห็น เพราะว่ามีการไลฟ์ตลอดเวลาตำรวจก็อยู่ในเหตุการณ์ กอืม ล่าวหาแบบไม่มีหลักฐานคงต้อง
ต้องดังในสิ่งที่ถูก ขอบคุณทุกท่านที่ส่งหลักฐานมากมายให้ค่ะ ต่างกรรมต่างวาระ นอกจากนี้ไฮโซน้ำหวานยังระบุอีกด้วยนะคะ ว่าคนเราอยากดังต้องดังให้ถูกเรื่องนะ ไม่อยากตอบโต้ เดี๋ยวให้ทนายจัดการดีกว่า จอดขวางคนอื่น เดือดร้อน ลูกถูกยุงกัดทั้งตัว สามีตามมาทีหลังก็คือคุณนาวินต้าเนี่ยนะคะ อืม เพราะว่าเดินไปถามทั้งหาดว่าเนี่ยรถใคร พอเห็นเป็นดาราเลยอยากดังมั้งคะ เพื่อนริมหาดใจดีช่วยกันเป็น ยี่สิบ คน
อโทษไม่พอยังแต่งเรื่องเพื่อให้ตัวเองดังอีกคนเรานี่ตลกตั้งแต่นิสัยในการจอดรถแล้วแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าพรุ่งนี้น้ำหวานจะให้ทนายดำเนินการค่ะความจริงก็คือความจริง แล้วเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมทางเพจเจี๊ยบเลียบด่วนเขาก็มีการสรุปเหตุการณ์นี้นะบอกว่าเอ่ออย่างเมื่อคืนนี้ทางด้านอืม ฝั่งคนที่ไปจอดขวางเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมว่าเขา

ก็บอกตรงกันว่าวิธีแก้ปัญหาเขียนเบอร์ติดไว้สิถ้าจอดขวางเขาให้เขาโทรตามให้คุณมาเลื่อนรถก็ได้แบบนี้นะครับนะฮะ